คุณผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าคดีที่นายสุรสิทธิ์พลศักดิ์นะฮะ
หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีหรือฤษีตาไฟ
ถูกญาติแล้วก็ครอบครัวของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความว่าไป ล่วงละเมิดทางเพศเขา
ข่มขืนเขาตอนที่เขาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์
ทีนี้ปัญหาก็คือว่านายสุรสิทธิ์เนี่ย
ทางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนี่ยบอกหมดบอกว่าเนี่ย
พิการแขนขาลีบเป็นโปรลิโอตั้งแต่เด็ก
จะไปข่มขืนใครได้ตัวเขาเองเขาก็บอก
ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะไปข่มขืนอะไรใครได้แน่
แต่สุดท้ายเนี่ยล่าสุดก็ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์

แต่ก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้เริ่มก่อน
อ้างว่าฝ่ายเด็กผู้หญิงเป็นคนเริ่มก่อน
ห้ามแล้วเด็กผู้หญิงไม่ฟังมีเพศสัมพันธ์กันไปสี่ครั้ง

นายสุรสิทธิ์ก็อยู่ในระหว่างการประกันตัวสู้คดี

แต่ภาพวันที่มามอบตัวกับตำรวจเนี่ย

แบกขึ้นหลัง อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นหลังมาเลยนะเนี่ยฮะ หลายคนเห็นก็บอกจะไปข่มขืนใครได้ยังไง
แล้วก็พูดยังไม่ค่อยเป็นคำเลยนะคะ
มือก็ผิดรูปอย่างนี้นะคะแขนขาผิดรูปเนี่ยค่ะ
แต่ถ้าถามว่าคนป่วยแบบนี้เป็นโปรลิโอแบบนี้

คุณหมอผู้เชี่ยวชาญก็ยืนยันว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
เพราะว่าเป็นระบบประสาทคนละส่วนกัน
ส่วนที่ควบคุมร่างกายกับส่วนในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
แต่ดูจากสภาพร่างกายนะวันนั้นนะ ค่ะ
เราก็เห็นเขาแบบเนี้ยโอ้โหคือ
เดินเนี่ยไม่ได้เลยนะแขนขานี่แบบ
บิดเบี้ยวไปหมดพูดยังลำบากเลย
เปล่งเป็นคำนี่แทบไม่ได้เลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ที่ศรีสะเกดไปเกาะติดคดีนี้อยู่นะ
ไปได้คลิปในวันที่
พ่อแม่พี่สาวแล้วก็เด็กสาวผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปี
ที่บอกว่านายสุรสิทธิ์เนี่ยไปข่มขืนเขาเนี่ย
เขาไปเจรจาก่อนจะไปแจ้งความ

เนี่ยแขนขาอะไรต่างนานามันไม่หนักเหมือนวันที่มาหาตำรวจอะ
เหมือนกับว่าก็พอขยับได้บ้าง
หมุนตัวในท่านั่งด้วยตัวเองได้ด้วย
ขยับตัวได้เองอะไรแบบนี้ค่ะ

คลิปนี้มีทั้งพ่อแม่พี่สาวผู้เสียหายก็คือเด็กสาววัยสิบเจ็ด
เดินทางไปพูดคุยเรียกร้องความรับผิดชอบ
จากนายสุรสิทธิ์หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
ก็จะเห็นว่านายสุรสิทธิ์เนี่ยนั่งบนแคร่

นายทวีที่เป็นคนมาบอกครอบครัวของผู้เสียหายว่า

ต้องไปทำพิธีสะดอกเคราะห์เนี่ยก่อนจะพาลูกสาวคนเล็กเข้าไปแล้วก็ ถูกข่มขืนเนี่ยนะครับ
ในคลิปจะมีเสียงของพ่อแม่พี่สาวรวมทั้งผู้เสียหาย
เรียกร้องความรับผิดชอบจากนายสุรสิทธิ์
บางช่วงก็มีเสียงของนายทวีพูดคุยออกมาด้วย
คุณผู้ชมฟังช่วงแรกก่อนนะครับ
มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยความจริงเนี่ยคือสามคลิปรวมกันเกือบสิบห้านาที
ทีมข่าวของเราคัดมาเฉพาะช่วงสำคัญนะฮะ
ถ้าช่วงไหนที่พาดพิงถึงบุคคลอื่นเราจะตัดออกก่อนนะครับ
คลิปที่จะเปิดช่วงนี้ก็คือช่วงที่พี่สาว
พยายามทวงถามนายสุรสิทธิ์ให้ยอมรับผิด แล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มีเสียงของนายทวีพยายามบอกว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการ
ส่วนผู้เสียหายคือเด็กสาววัยสิบเจ็ดบอกว่านายสุรสิทธิ์เนี่ยไปข่มขู่เธอ
บอกว่าหากนำเรื่องนี้ไปบอกใคร คงไม่มีใครเชื่อว่านายสุรสิทธิ์จะไปข่มขืนคนได้
ถ้าบอกพ่อแม่คนในครอบครัวเดี๋ยวจะตายหมด
ไม่ยอมรับ น้องไปนอนกับใคร ไปนอนกับพ่อเหรอ ไปนอนกับใคร น้องไปนอนกับใคร ตรวจหมดแล้ว หมอก็บอกแล้ว คือพอ ยอมรับความจริงหนูแท้แท้ละ ไปตามเป็นไปตามพยานหลักฐานซะ เออแล้วแต่หมู่โตสิเฮ็ดหมู่โตดำเนินการจังไดก็แล้วแต่หมู่โต หนูบ่ยอมแท้ เอามันไม่ถูก
ให้มันถือ อืม พูดถึงว่ามันว่า ให้มันถือ

มาบอกว่า เธอไปบอกใครเขาก็จะเชื่อเธอ เธอไม่มีคลิป

อกไปข้างนอกคำสั่งก็สิตาย พ่อแม่ก็สิตายขู่ไว้
ครอบครัวสิตายเบิด
แล้วมาบอกไว้ทำไมว่า ไม่ให้มีไม่ให้คุยกับผู้ชาย ไม่ให้ยุ่งกับผู้ชาย
ถ้ายุ่งขอให้เธอและครอบครัวมีอันเป็นไปพูดทำไม

ข่อยว่าอู้ลูกข่อยโทรมาอยู่เทื่อนึงว่าเข้าแล้ว
มื้อคืน เป็นแม่นไหนลุงคาถาอาคมมันเสื่อมตั้งแต่โดนเลือดแล้วแหละ

ไม่ได้อยากลบหลู่อะไรเลยแต่ทำอย่างนี้มันทำจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
มีปมด้อยหรือยังไง นี่นะแล้วก็มีอีกคลิปนะครับ
ที่บันทึกช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็ตรงกับที่นายทวีเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย วันที่ไปสะดอกเคราะห์และนายสุรสิทธิ์ไปข่มขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
ตามที่ถูกกล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะ
เหตุเกิด ยี่สิบหก สิงหาคมถึงเช้า ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ประมาณช่วงบ่ายนายทวีก็พาผู้เสียหายไปส่งที่บ้าน
จากนั้นก็พานายสุรสิทธิ์ไปที่บ้านของตัวเอง

เพราะวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบแปดสิงหาคม
ต้องพานายสุรสิทธิ์ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์

แต่ประมาณสองทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ครอบครัวผู้เสียหายไปบ้านนายทวี
บอกว่าร่างทรงปู่ฤษีไปข่มขืนลูกสาวเขา
หลังจากนั้นก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

บอกว่ามีผลการตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็กลับมาที่บ้านนายทวีอีกครั้งหนึ่งตอนเที่ยงคืน
แล้วก็เป็นที่มาของคลิปนี้

เป็นช่วงที่ระบุถึงเหตุการณ์หลังจากสาววัยสิบเจ็ด

ไม่พูดไม่จาไม่กินข้าว
พ่อต้องเค้นถามถึงยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้เสียหายบอกด้วยว่านายสุรสิทธิ์พูดขณะทำพิธีว่า
เคยทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วก็อายุน้อยกว่านี้ด้วย
ถามก็บ่เว้าบ่บอกอิหยัง จนซ้ำ สิเว้านี่เอิ้นกินข้าวก็บ่กินหน่อยผิดสังเกตแล้วลูกข่อยบ่เคยอดข้าวมันบ่กินเลยหัวมันเสียใจแฮง ตันไปเบิดนอนไห้เบิด กินอยู่ที่นี่
รถมาว่ามึงคุยขาตัวตาย จะให้ลุงจะให้ อืม
คักแท้ว่าซั่น คือจังมาเป็นหยังคือฮ้องไห้ก็ว่าเป็นหยังคือฮ้องไห้เป็นหยัง คือบ่อยากนอน บ่กล้า ครับมันบ่ บ่กล้าบอก ซักไซ้ไล่เลี่ยงจังได๋ บอก กะย้าน พ่อนี่มันย้านพ่อพ่อเห็นมัน รับบ่ได้
เลยขนาดลูกนี้อย่างนี้เมื่อวานเนี่ยว่า จับอุ้มไปตรวจเลยเอาไหม ไปตรวจอะไรก็ได้
ไปไหมคะ ตัวดี ไปไหมคะ ไปไหม ตอนนี้ก็ได้รู้รู้หมดเลยทีนี้ เออ ก็ใช่ไง ตรวจมาได้ก็วินดอก เดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเอง มันตก
มันต้องใส่ตัวนั้นไอ้ก็สิมีอำนาจในการเรียกตรวจ อืม หมอสันนิษฐานเลยว่า มันบ่แม่นเทื่อเดียว มันบ่แม่นคนเดียว
เขาอายุน้อยกว่าเธอเขายังทำได้ อ่าคือ
รายละเอียดอื่นในคลิปเนี่ยผู้เสียหายที่
เรียกนายทวีว่าลุงเนี่ยก็จะพูดทำนองว่าที่ให้ไปก็เพราะ
ไว้ใจลุงส่วนนายทวีก็บอกว่าลูกสาวของเขาก็ทำเหมือนกัน
เขาก็ไปแต่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ขณะทำพิธี
แล้วก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งความทำตามขั้นตอนกฎหมาย
ผู้เสียหายก็ยังบอกให้นายทวีมาเป็นพยานนี่นะ
เนี่ยค่ะก็ลองสังเกตดูจากคลิปเหล่านี้นะคะ
ก็จะเห็นว่าสามารถขยับตัวได้บ้าง
โดยเฉพาะแขนแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยขยับได้
นิ้วแล้วก็ยกตัวแบบหมุนตัวได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ

ร่างทรงหลวงปู่เนี่ย
จะสามารถไปข่มขืนใครได้แต่ทีมข่าวก็เปิดคลิปนี้ให้ดู
พอเปิดให้ดูปุ๊บเขาบอกโอ้ตกใจมากนะคะ
ไม่เคยเห็นสภาพร่างกายของนายสุรสิทธิ์
หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ดูแล้วสามารถขยับแขนขาได้อะเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้นะว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันสองคน
ในห้องในรีสอร์ทที่ทำพิธีสะดอกเคราะห์เนี่ย
ทั้งสองคนจะมีพฤติกรรมลักษณะไหนยังไง
ไม่รู้ว่านายสุรสิทธิ์แกล้งเป็นหรือเปล่านะคะ
ฟังเสียงคุณระดาวันนวลสิริชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
จะ เรื่องอารมณ์คงจะมีอยู่เนาะคิดว่านะถ้าร่างกายเขาเป็นแบบนี้นะ แต่ส่วนลึกๆแล้วไม่รู้ค่ะ สภาพร่างกายของเขาจากตอนแรกที่ผมยังไม่ได้เปิด คลิปให้ คุณครูดู ต่างกันยังไงครับผมใน คลิป ที่เราเห็น ค่ะ มันมันต่าง กันค่ะ ต่าง กันคือ คือครั้งแรกเขาก็นอนหงิกงอใช่ไหมล่ะคือเขาคงจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทีนี้เขาก็นั่งอยู่เขาก็
มันต่างกันนะคือเขาคงจะช่วยอะไรได้อย่างนั้นค่ะ
คงจะทำอะไรได้คิดว่านะ

ในข่าวที่เราเห็นเราว่าเขาแกล้งเป็นไหมครับ
จะทำให้สภาพร่างกายเป็นแบบนั้นในความคิดของเราเราคิดว่า
คือคือจะว่าเขาแกล้งก็ไม่ใช่นะคะ
เขาอาจจะมาเป็นช่วงก็อะไรก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่ไปเห็นเขาเข้าไปในวัด
ไปทำบุญไปอะไรที่วัดก็เห็นเขาอยู่ที่ลานลานวัด
เขาก็นอนง่อยเปี้ยเสียขาอย่างนี้แหละเขาอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ
เขาไม่ได้นั่งแบบนี้ส่วนมากเห็นนะคะ
แต่ความรู้สึกทางอารมณ์ทางเพศของเขาก็คงก็ไม่รู้ค่ะ
ก็อาจจะมีอยู่เนอะแล้วเป็นคนธรรมดาเนอะ
คงจะเป็นเหมือนปกติคนทั่วไปนั่นแหละ
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปที่พี่สาว
ของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีผู้เสียหายนะคะ
ก็ติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าเขาไปทำงานนะคะ

บอกว่าโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์แทนได้ไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายจะโทรมา
แต่ก็พยายามติดต่อก็ติดต่อไม่ได้เธอยังไม่รับสายนะคะ
ก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากฝากฝั่งของผู้เสียหาย
แต่ว่าข้อมูลที่มีเข้ามาเพิ่มเติมก็คือ
จากการตรวจสอบร่างกายของเด็กสาวผู้เสียหาย
โรงพยาบาลภูสิงศ์บอกว่ามีเพศสัมพันธ์จริงนะคะ
แต่ระบุช่วงเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ
ส่วนการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เนี่ยยังต้องรอผลอยู่นะคะ
ก็ตามคลิปที่เขาบอกว่า
ผู้เสียหายเขาอ้างว่าเนี่ยร่างทรงปู่ฤษีคนนี้
บอกว่าเคยทำกับคนอื่นมาแล้วอายุน้อยกว่านี้ก็มีเนี่ยนะฮะ
ก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งที่เขายอมเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าเคยถูกร่างทรงปู่ฤษีคนนี้
พยายามที่จะบังคับตอนที่ทำพิธีลักษณะเหมือนกับ
จะทำให้เกิดอารมณ์ร่วมอะไรแบบนี้นะ

หญิงสาวคนนี้เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับ
บอกว่าเธอเคยทำพิธีกับฤษีคนนี้เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว

ไม่สบายไปหาหมอฉีดยารักษาก็ไม่ดีขึ้น
น้าสาวก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวลองไปคุยกับครูคนหนึ่ง
ที่รู้จักกับฤษีตาไฟ
ครูคนดังกล่าวบอกว่าเป็นรือสีที่คนนับถือเยอะ
ใครป่วยใครมีเคราะห์ก็ไปรักษาจนหาย
หลังจากนั้นก็ตกลงไปรักษากับฤษีนะฮะ
โดยครูคนนั้นกับลูกชายของครู
นัดเธอกับพี่สาวให้ไปทำพิธีครั้งแรก
ที่สถานที่แห่งหนึ่งเป็นลานหน้าบ้านกลางแจ้ง

ตอนทำพิธีเธอบอกว่าก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้
มีพานใบไม้มีเงินสิบสองบาทอะไรเป็นค่าครูนะครับ
ครั้งแรกปู่ฤษีบอกว่าเธอโดนของ
มีสัมภเวษีตามถ้าไม่ทำจะตายโหง
ระหว่างทำพิธีครั้งแรกเธอบอกว่าก็มีคนอยู่ด้วย
แล้วครั้งที่สองนัดสิบเอ็ดโมงเช้าไปอีกฮะ
พ่อปู่ฤษีนัดทำพิธีที่บ้านก็มีเครื่องเส้นอะไรไปนะครับ
ครั้งที่สองทักว่าเธอถูกแฟนเก่าทำของใส่
หากไม่ทำพิธีก็จะตาย ทางพี่น้องก็กลัวว่าเธอจะตาย
ฤษีก็ทำพิธีครอบครูแล้วก็ให้กินน้ำบางอย่าง
เป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่ามีเปลือกไม้แห้งอยู่ในน้ำ
ที่เธอจะดื่มน้ำเข้าไปเธอบอกว่าตอนนั้นยอมรับว่า
เริ่มจะเชื่อฤษีแล้วนะบวกกับเป็นเด็กด้วยก็เริ่มกลัว
หลังจากนั้นฤษีก็บอกว่าจะทำพิธีให้อีก
ครั้งที่สามก็นัดนัดหกโมงเย็นให้เธอไปซื้อผลไม้เก้าอย่าง

เธอก็เริ่มเอกใจตอนที่แบบให้ถอดของให้หมดอะไรพวกนี้นะครับ
บอกว่าจะถอดของให้หมด ห้ามมีแฟนนะถ้ามีแฟนเนี่ยให้ไปบอกเลิกกับแฟน
แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของเขาเมื่อชาติก่อน
พร้อมกับขอเบอร์โทรศัพท์ขอเบอร์ไลน์อะไรพวกนี้ไอดีไลน์เอาไว้ติดต่อ
แล้วฤษีก็ห้ามมีแฟนถ้ามีแฟนให้ไปเลิกกับแฟน
หลังจากนั้นฤษีก็ทั้งโทรทั้งไลน์มาตลอดเวลาเช้าเที่ยงเย็น
ขนาดฤษีแขนขาลีบเป็นโปรลิโอเนี่ยนะ
ครั้งที่สี่ปู่ฤษีนัดไปทำพิธีที่บ้านของครูคนนั้นตอนหนึ่งทุ่ม
ครั้งนี้เธอบอกว่าปู่ฤษีโกรธเธอเพราะฤษีทราบว่าแฟนหนุ่มของเธอเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
ทั้งที่ครั้งที่สามที่ทำพิธีเนี่ยเคยบอกกับเธอว่าให้ไปเลิกกับแฟน
แต่เธอทำไมไม่ยอมเลิกก็เลยโกรธเธอ
ฤษีก็เลยปัดพานเครื่องเส้นไหว้หล่นกระจัดกระจาย
แล้วก็บอกให้ไปนุ่งขาวห่มขาวมาทำพิธีขอโทษ
ปู่ฤษีก็ศักดิ์ด้วยปากกาสีแดงลงบนเสื้อด้านหลังที่สวมใส่
เอาน้ำมันมาประพรมที่เสื้อแล้วก็ทักว่าให้ไปทำพิธีเอาปานแล้วก็ขี้แมลงวันตรงขาออก
โดยการนำไข่ต้มผ่านการปลุกเสกไปทาบริเวณปานกับไฝตามที่ฤษีบอก
ต่อมาครั้งที่ห้านัดสามทุ่มก่อนจะบอกกับเธอว่าญาติพี่น้องเล่นของใส่ครอบครัวเธอทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขครอบครัวจะตายโหง
คนที่จะช่วยได้ก็คือเธอแต่เธอต้องไปทำพิธีในห้องพระในบ้านของครูคนนั้นที่แนะนำ
ด้วยการให้ดื่มน้ำเหมือนเดิมก่อนจะให้ทำตามคำสั่ง

เขาก็บอกว่าให้หนูเข้าไปใกล้ๆเขาเข้าไปอ้อนเขาเข้าไปกอดเขาเข้าไปกอดเขาให้เหมือนกับว่า เรารักเขาเหมือนพ่อจริง
ริงเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อของเรานะ หนูก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะพี่หนูก็แบบไม่กล้าเข้าไปกอดไม่กล้าอะไรเงี้ย

ทีนี้เขาก็เอามือของเขามาถูที่อวัยวะเพศเรา

มือไอ้ง่อยๆของเขาแหละแต่แบบไม่ได้จับเหมือนคนปกตินะ
เขาก็มาแบบเขาก็บอกให้ปล่อยอารมณ์ออกมาให้ปล่อยอารมณ์ออกมา
ใช่คือหนูก็แบบมันจะมีอารมณ์ได้ไง
ก็เมื่อแบบเขาเป็นอย่างนั้นหนูก็แบบรู้สึกขยะแขยงอะพี่
แบบเวลาเขามาใกล้หนูอย่างนี้หนูก็จะกั้นหายใจไว้อะ
มันเหม็นอะมันเหม็นฉี่เหม็นอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากที่จะขัดขืนไหมหรือรู้สึกว่ามันยังอยู่ในพิธี

ขัดขืนนะหนูขัดขืนแล้วแบบหนูกลัวหนูจะวิ่งลงไปข้างล่าง
คือเขาก็ซอฟต์อารมณ์เขาลงเหมือนพูดโน้มน้าวเราอีกอะ
คือว่าหนูจะวิ่งลงมาแล้ว แบบคือไม่ไม่ทำแล้วอะ อืม ใช่
แล้วทีนี้เขาก็พูดซอฟต์ลงเขาก็ อะ แล้วทีนี้เขาก็บอกให้เรานอนลง
แล้วก็เปิดเสื้อขึ้น ใช่ค่ะเขาก็เขาก็เปิดแต่ อ่า
แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าหนูไม่ขอเปิดถุงถึงหน้าอกนะ
เขาก็บอกว่าได้ก็เปิดก็เปิดแค่ แค่ถึง พุงอะค่ะพี่
ใช่แล้วทีนี้เขาก็เอาตัวเขาอะมาโน้มใส่เราแล้วเขาก็กอดก็อะไรเรา

ก็เราก็เอาหน้าเขามาถูที่หน้าอกเรา

ใช่เขาเป็นคนกระทำคือเราอยู่เฉย

เขาก็ให้เราพูดว่าให้พูดคำว่ารักเขาหลงเขาคิดถึงเขา
เหมือนเหมือนเหมือนพูดมนต์แบบว่าทำเสน่ห์อะพี่

ใช่รักเขาหลงเขาต้องคิดถึง
ก็บอกว่าต่อจากนี้ไปต้องคิดถึงเขาตลอดเวลาต้องรักเขาต้องอะไรอย่างนี้
น้องผู้หญิงคนนี้ยังบอกว่าตลอดการทำพิธีห้าครั้งที่เธอไปเจอมานะ
จะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งอายุประมาณยี่สิบกว่ามาอยู่ร่วมด้วย
แล้วก็มีลูกชายของครูคนนั้นที่เป็นคนแนะนำอยู่ด้วย
แต่พอถึงช่วงสำคัญร่างทรงปู่ฤษีจะไล่ลงไปหมด
ช่วงสำคัญก็คือจะอยู่กันแค่สองคนคือช่วงที่ให้เธอเปิดเสื้อขึ้น
เธอก็จะเปิดแค่นิดหน่อยเธอไม่ยอมเปิดถึงหน้าอก
แล้วก็ไม่ยอมถอดเสื้อผ้านะฮะในการทำพิธีแต่ละครั้งเนี่ยเธอไม่ถอดเสื้อผ้า
ก็พอหลังๆแล้วก็ไม่ไว้ใจแล้วเธอก็เลยไม่ไปอีกเลยนะฮะตัดสินใจไม่ไปอีกเลย เขาก็ขู่เขาบอกว่าห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครฟัง ใช่ เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครัวมึงจะ มีอันเป็นไปจะอยู่ไม่เป็นความจะอยู่ไม่เป็นความสุขอะจะไม่มีความสุขเลยเขาก็บอกต่อให้มึงไปพูดที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อมึงหรอกลูกศิษย์กูตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าบอกแล้วจะเป็นยังไง
ทำจริงค่ะคือเขาจะขู่เราจนเรากลัวค่ะพี่จนเราแบบยอมให้เขาทำทุกอย่าง

แล้วที่บอกว่าต้องถึงขั้นแบกมาให้คนแบกมาแบกพัก
กจริงแต่เขาแต่ตอนที่หนูอยู่ข้างล่างทำพิธี
แล้วเขาก็คุกเข่าไปเข้าห้องน้ำได้ ใช้เข่าเขาไปเข้าห้องน้ำ

ใช้เข่าไป ไปของเขา
เขาสามารถนั่งได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะพี่
ไม่ใช่ตามที่ข่าวแบบนั่งแล้วก็ล้มไม่ใช่
แล้วเรื่องน้ำเสียงที่พูดอะ ก็พูดได้
ก็ติดติดขัดแต่ก็ฟังออก
แต่มันก็มีคำถามสำหรับตัวน้องคนนี้นะ
ที่เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเนี่ยเพราะว่าพอไม่ไปอีกเลยนะ
ปรากฏว่าจากนั้นไม่นานเนี่ยน้าสาวของเธอมีอาการมือหงิกงอ
ไปหาหมอบ้านหมอบ้านบอกว่าถูกร่างทรงปู่ฤษีทำอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าใส่
เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีคาถาอาคมสายมนต์ดำ
หลังจากนั้นคุณตาก็เสียชีวิตด้วยโรคฉี่หนู
ทำให้ชาวบ้านรวมทั้งครูคนนั้นที่เคยแนะนำเนี่ย
ยิ่งเชื่อกันใหญ่ว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟเนี่ยมี
มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าทางด้านคดีความนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็รู้สึกเห็นใจเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีที่
เคยถูกแบบยิ่งกว่าเธออีกเพราะว่าถูกข่มขืนไปเลย
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองศรีสเกตก็กันตัวน้องคนนี้ไว้เป็นพยานด้วย
ในการจะเปิดเผยพฤติกรรมของร่างทรงปู่ฤษีตาไฟคนนี้

สำหรับร่างทรงปู่ฤษีตาไฟคนนี้นะคะ